นี่ต้องบอกเลยละครช่องเราดังมากนะคะ
ถึงขั้นพี่บินพี่ท็อปพี่ไทยของเราเนี่ยค่ะ

ล่าสุดนะคะพี่แจ๊กกะรีนไปเจองานปาร์ตี้วันเกิดแกนี่แหละค่ะ

ชาวบ้านถามบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ไปช่วยชาวบ้านแล้วเหรอ
ป้นเหนือเมฆค่ะ ก็คือแทนอาทองก้อนสีทับทิมค่ะ ชื่อนี้คือแกเป็นอาทองก้อนเนี่ยเป็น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

ท็อปไทยเนี่ยค่ะเป็นพระเอกยอดนักบูค่ะ
โดยคิวถ่ายก็คือวันพฤหัสบดีวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ค่ะ

ช่วงนี้เลยไม่ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ
ยังไงก็ตามแต่นะคะพี่ท็อปเนี่ยยืนยันเลยนะคะ
ว่าไม่ทิ้งพ่อแม่พี่น้องคนไทยแน่นอน

ก็จะกลับมาทำโครงการเพื่อสาธารณชนต่อไปค่ะ

เรียกว่าผมเข้ามาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเป็นช่วย

มาสารต่อจากพี่ก้อนเพราะพี่ก้อนป่วย
เราไม่ใช่ไปเพื่อเพื่อต้องการที่จะไปเป็นผู้กำกับ
ต้องการเอาค่ากำกับไม่ใช่เลย
เราต้องการเพื่ออยากให้ทุกอย่างมันดำเนินการต่อไป

คือที่เราเราเกิดมาเป็นนักเพลงนักบู๊เนี่ย
อาจารย์ทองก้อนเนี่ยเป็นผู้ที่ชี้นำชี้แนะ
และเป็นอาจารย์ให้คนแรกเลย
น่าจะประมาณ ปลายปลายสิงหา
นะคะโดยพี่บินพี่เอกพันธ์ยังออกปาก
บอกว่าอยากเล่นละครกับไทยรัฐทีวีเหมือนกัน

ติดตามความเคลื่อนไหวตลอดใช่
ขอบคุณแฟนไทยรัฐทุกคนนะคะที่รัก
แล้วก็ติดตามฟ้าแฝดกู้ภัยใจพระทั้งสองคนนี้ด้วยค่ะ
นี่เป็นช่องที่ทุกคนติดตาม
รอไทยรัฐทำละครเมื่อไหร่ผมพร้อมที่จะไป
เขาทำอยู่ เขาทำอยู่เขาโด่งดังมาก ทำอยู่เอ้ยนี่รู้จริง

อ่าเพิ่งทำใช่ไหมเรื่องแรกคือเรื่อง
บ้างมีเรตติ้งที่ดี
สาธุนะคะ ว่าแล้วก็ติดตามด้วยนะคะ ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง ใช่แล้ว